ผลงานศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้านแต่ละชิ้นมีลักษณะจำเพาะของตนเองไม่ซ้ำกันเลย
เป็นอย่างที่เรียกกันว่ามีชิ้นเดียวในโลกทั้งรูปแบบและลวดลาย
สะท้อนให้เห็นความเชื่อและวัฒนธรรมของถิ่นกำเนิด
สิ่งเหล่านี้ทำขึ้นด้วยมือของทั้งผู้สูงอายุคนหนุ่มสาวและเด็กๆในหมู่บ้าน
ศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้านเป็นศิลปะซึ่งไม่ปรากฏตัวผู้สร้าง
เป็นการแสดงออกของชีวิตชุมชนเน้นประโยชน์การใช้สอยเป็นสำคัญ
แตกต่างจากงานศิลปะอื่นและพัฒนาต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาหลายชั่วคน
บรรลุถึงความสมบูรณ์เป็นแบบที่ยอมรับนับถือและจดจำต่อเนื่องกันมา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน